ส่วนเรื่องนี้คุณผู้ชมคะเป็นเรื่องของผัวผัวเมียเมียและเหี่ยใจค่ะที่มุกดาหาร
คือคนเสียชีวิตเนี่ยเป็นคุณยายท่านหนึ่งอายุเหมือนกับแก่กว่าผัวรอบหนึ่ง
คือผัวเนี่ยอ่อนกว่าประมาณสักสิบสองปีค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายมีการนั่งกินเหล้ากันคุยกัน
แล้วถามผัวสิว่าผัวนอกใจมีผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า
สุดท้ายคุณผู้ชมรู้ไหมคะผัวนี่แบบโอ้โหเหมือนกับพูดไม่เข้าหู
ทะเลาะกันคว้าเอามีดทำครัวแทงเมียจนตายคาที่
และตายคาผ้าถุงอยู่ในห้องครัวของบ้านตัวเองแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เลือดไหลโกรกหมดเลยนะคะนี่คือสภาพศพของคนตาย
ที่ผัวเมียอายุห่างกันเมียแก่กว่า สิบสอง ปี ผัวอ่อนกว่านะคะ
สุดท้ายก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกันแล้วก็จบกันลงที่ความตาย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลโนนยางอำเภอโนนสูงอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
คนตายนะคะคือนางสาวดารุณีวัยสี่สิบเก้าปีค่ะ
ส่วนตัวผัวเนี่ยคนก่อเหตุสามีตัวดีคนนี้คือนายสยุมภูวัยสามสิบเจ็ดปีนะคะ
หลังก่อเหตุก็รอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับของกลางนะคะ
เป็นมีดทำครัวปลายแหลมที่เปื้อนเลือดเมียวางอยู่ก็มอบตัวพร้อมกับมีด
ทีนี้มีการสอบถามเพื่อนบ้านนะคะประจักษ์พยานที่อยู่ใกล้เคียง
ตัวเพื่อนบ้านส่วนนี้คือผัวนะคะที่แทงเมียจนตาย ครับ
ส่วนตัวเพื่อนบ้านคือนางคณิษฐาค่ะผู้สื่อข่าวแล้วก็ตำรวจได้มีการสอบถามดูนะคะ
ว่าเอ๊ะสองผัวเมียมีปัญหาอะไรกัน
ตัวเพื่อนบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินสองผัวเมียเปิดเพลงฟังตามปกติ
จากนั้นเมียออกไปซื้อเหล้ามาดื่มพอผ่านไปสักประมาณเกือบชั่วโมง
เสียงเพลงเบาลงเสียงทะเลาะกันมีปากเสียงกันกระทบกระทั่งกันดังขึ้นดังขึ้น
สุดท้ายนะคะตัวผัวเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านให้ตามกู้ชีพหน่อย
เพราะว่าตัวเองเมาแล้วฆ่าเมียนะคะ ฟัง เสียงเพื่อน บ้านเพิ่ม เติมเลยค่ะตูบ ตับก็ ไม่เห็นเนาะ หน้าต่างมันปิด